อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างถูกมิจฉาชีพถูกโจรลวงเข้าไป
แล้วก็ไปทำร้ายไปแทงเขาจนเสียชีวิตชิงรถเข้าไป

โหดเยี่ยมมากคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เนี่ยลูกชายเขาก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า
ตำรวจให้สัญญาว่าไม่นานนี้จะได้ตัวคนร้ายนะครับ
บรรยากาศที่สาราสองวัดเวลุวนามรามหรือว่าวัดไผ่เขียวครับ
วันนี้ก็เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพของนายนพดลอมรสุขสรรค์หรือว่าคุณหน่อง
ซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่เสียชีวิต
จากการถูกคนร้ายลวงเข้าไปชิงทรัพย์ใต้ทางด่วน
ช่วงกลางดึกแถวดอนเมืองนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม
โดยการสวดพระอภิษฐรรมศพของเมื่อวานเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่
บรรยากาศก็ยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
บรรดายญาติพี่น้องลูกรวมทั้งเพื่อนร่วมวินที่
ยังคงตกใจครับตกใจที่การเสียชีวิตนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะว่าก็ทำงานตามปกติเป็นคนทำงานเป็นคนขับรถให้บริการผู้โดยสาร
คือเป็นคนแบบว่าตั้งใจทำงานนะแล้วก็เลี้ยงดูลูกด้วย
ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ทางด้านของนายวรินทรอมรสุขสรรค์ลูกชายของนายนพดลก็บอกนะฮะว่า
เมื่อเช้าของเมื่อวานเนี่ยเดินทางไปที่สพปากครองรังสิต
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีตำรวจก็บอกทิศทางของคดีบอกว่าตอนนี้
คดีมีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากตำรวจได้สัญญากับครอบครัวว่าไม่นาน
จะสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายได้ ส่วนมูลเหตุของการถูกฆาตกรรม
ก็ตั้งไว้สองประเด็นก็คือลวงไปฆ่าชิงทรัพย์และมีการต่อสู้
ก็เลยถูกฆาตกรรมนะฮะส่วนวินรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายเป็น
ผู้เป็นพ่อขับอยู่ที่บริเวณหน้าวัดดอนเมืองเนี่ยนะฮะ
ได้วิ่งรับส่งผู้โดยสารมานานกว่าสิบปีแล้ว ตลอดเวลาที่ขับรถรับส่งผู้โดยสาร
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน ส่วนตัวเชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าใช่คนใกล้ตัว
อีกทั้งลูกชายก็ยืนยันพ่อไม่เคยทำสิ่งผิดกฎหมายหรือผัวพันกับสิ่งที่ไม่ดี
ไม่น่าเป็นการมาฆ่าแก้แค้นต่างๆเพราะพ่อทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว
การสูญเสียพ่อไปยอมรับเลยว่าตั้งตัวไม่ถูกว่าจะต้องทำอย่างไรกับชีวิตดี
เพราะที่ผ่านมาพ่อเนี่ยทำงานเพื่อนำเงินเป็นค่าใช้จ่ายผ่อนบ้านส่งลูกเรียนหนังสือทุกคนนะครับ
ทุกคนมองนะครับมันก็ต้องมองเป็นสองรูปแบบ
คือตั้งใจลวงไปฆ่ากับ ชิงทรัพย์และมีการต่อสู้จึงฆ่าอะก็คนสองคนก็จะมองอ่า
หลายคนก็จะมองเป็นแบบนั้นช่วงที่ยังไม่เกิดเหตุครับขับ
วินเงี้ยก็พ่อเป็นคนที่ คนในวินรักแล้วก็คนที่บ้านก็ รักพ่อครับ
ส่วนการจัดพิธีศพให้กับนายนพดลนะทางครอบครัวก็ตกลงว่าจะมีกำหนดสวดพระอภิธรรมทั้งหมดสามคืนแล้วก็
ชาปนกิจในวันพฤหัสนี้เลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
สำหรับความคืบหน้าทางคดีก็มีรายงานได้ว่าพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธำรง
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งให้ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ชุดสืบสวนได้ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปอีกทั้งให้ทีมสืบสวนเร่งสอบปากคำพยานให้ครบถ้วน
รวมถึงตรวจคราบเลือดในจุดที่เกิดเหตุส่วนรายละเอียดอื่นๆยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ
เพราะว่าเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดีคาดว่าจะสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้อย่างแน่นอนนะครับ